ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้า

ไปดูราคาของผักวันนี้กันค่ะ
เริ่มกันที่กะหล่ำปลีเขียวนะคะ

ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาก็ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบ

อยู่ที่นี่ปลากระพงขาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม

นะคะบึกกล้วยค่ะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม

อยู่ที่เท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันใหม่